ความรักคนโสดจะเริ่มมีคนเข้ามาชอบ
มีลักษณะคืออายุมากฐานะมั่นคงหรือเป็นม่าย
โดยมีผู้ใหญ่หรือเจ้านายชักนำมาให้รู้จัก

คนมีคู่เริ่มเข้าใจกันมากขึ้น
เอาใจใส่กันมากขึ้นมีแนวโน้มไปสู่ทางที่ดี
สุขภาพปัญหารุนแรงไม่ปรากฏชัดแต่เฝ้าระวังโรคผิวหนังต่าง
สบ้าหัวเข่าอักเสบบวมตามข้อมือข้อเท้า
ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการเดินทาง การเงินมีรายได้เหลือพอที่จะเก็บออมไว้
หรือขยับขยายลงทุนเพิ่มเติมมีโอกาสสะสมทรัพย์สินเพิ่มตัวเลขให้บัญชี
ส่วนรายจ่ายเป็นรายจ่ายปกติที่มีอยู่มาจากเดือนก่อนเท่านั้น
การงานการติดต่อการวิ่งเต้นทางธุรกิจการประสานงานต่างยังไม่ปรากฏผลดีเด่นชัด
ยังมีเรื่องร้อนอกร้อนใจในวงงานซึ่งจะมีผลกระทบกับญาติหรือผู้ใหญ่ที่เป็นที่พึ่งพิงด้วย

ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มๆได้ในไทยรัฐออนไลน์